เรื่องราวกับต้นหอมค่ะยังไงคะคืออะไรลูก

ไปเจอไปไปศึกษาใครอะไรเงี้ย
คือพวกพี่ก็ดูจาก ไอ จี ผมก็ได้ว่า

ในการที่ผมสองคนยุติความสัมพันธ์กัน

เอาเป็นว่าถ้าใครอยากรู้ว่าผมเลิกกับเขาเพราะอะไร อยากให้ทุกคนย้อนไปดูข่าว
แต่เขาจะรับน้องมาแล้ว
แล้วผมก็ยืนยันว่าผมอยู่ได้
ถ้าไม่ใช่เรื่องน้องแล้วมันจะเป็นเรื่องของมือที่สามอะไรอย่างเงี้ย อ่า
เรื่องมือที่สามไม่ขอชี้แจงก่อนเลยนะครับว่า
ผมเนี่ย ได้ยุติความสัมพันธ์กับเขาเมื่อวันที่ สี่ พฤษภาคม
ตั้งแต่เราระหองระแหงกันมาตั้งแต่ต้นปี
จนมาถึงสี่พฤษภา เราคุยกันว่าเราจะยุติความสัมพันธ์กันเป็นพี่น้อง อืม
วันนั้นเขายังพูดกับผมอยู่เลยว่า งั้นเราแยกทางกันนะ
แล้วก็ ถ้าสมมติคุณมีปัญหาอะไรอยากปรึกษาฉันคุณโทรมาได้
แม่คุณอยากเจอปกป้องให้แม่คุณมาเจอได้
แล้วก็ ผ่านไปประมาณสองอาทิตย์ ค่ะ
เกิดเรื่องที่พี่มะตูมพูดในรายการ
ว่ามีการโทรเคลียร์กัน ประชุมกันประชุมสายกันสี่สาย
มีผมนะฮะ มีพี่ต้นหอม พี่มะตูม แล้วก็มีน้องคนที่ ทุกคนเป็นข่าวอยู่
ผมก็ไม่เข้าใจว่าผมยุติความสัมพันธ์กับคุณไปแล้ว
ทำไมผมต้องมาเคลียร์เรื่องนี้ด้วย นะครับ
ผมก็ไม่ทราบว่าทำไมผมต้องเคลียร์
ในเมื่อเราชัดเจนกันแล้วว่าเราแยกทางกัน
แล้วผมก็ได้ยินคำพูดเขาชัดมากว่า
ไม่เป็นไร ยังไงเรื่องนี้ไม่ต้องเคลียร์ก็ได้
คุยกันแบบเหมือนผมคุยกับพี่นี่แหละครับ

เขาอยากมีครอบครัวใช่ไหมครับ ค่ะ

ผมก็ รู้สึกอยากขอโทษเขาเหมือนกัน
ที่ผมอาจจะเป็นหัวหน้าครอบครัวที่ยังไม่ดียังไม่พร้อม
เราก็เลยยุติความสัมพันธ์ไป
คือเรายืนยันว่าเลิกกันก่อนที่จะมีน้องบลูนี่เข้ามาเกี่ยวข้อง

ตอนนี้คือเรากำลังศึกษาดูใจกันหรือว่ายังไงครับ
กับน้องบูเนี่ยผมพูดก่อนเลยว่าผมรู้จักกับน้องมานานมาก

แล้วเราเป็นแค่เพื่อนในเกมกัน

ทุกวันนี้ผมยังติดต่อกับบูอยู่

เพราะน้องต้องมาซวยเพราะเรื่องผม

อืมค่ะ คือเป็นแค่รู้จักกันแค่ในเกมเท่านั้น แล้ว
รู้จักกันในเกมเล่นเกมออนไลน์ชนิดหนึ่งด้วยกัน
ค่ะ ไอะอย่าง อืมอันนี้อันนี้คือรู้จักหลัง ไม่ได้มี สถานะชู้สาวกันเลยใช่ไหม หลังจากที่เลิกกับพี่หอมไปใช่ ไหม เพิ่ง มาคุยกันหรือว่าตอนอยู่กับ เพิ่งมาคุยกันหลังจากที่เลิกลากันแล้ว คือ
ระหว่างที่คบเขาเนี่ย เวลาเราคุยกันมีแต่เรื่องเกมอย่างเดียว อย่างเดียวจริง ๆ อืม
เพราะว่าเขาอะอยู่ในกลุ่มไลน์เกมผม

เราก็แค่คุยกันว่ามาพี่
มาไปสามนะไปห้านะ

อันนี้คือตอนระหว่างตอนที่คบหรือเลิกกับต้นหอมแล้ว
ผู้หญิงไม่มีใครอยากมาเป็นมือที่สามของใคร
ทำไมเขาต้องมาเป็นสำรองของผม ถูกต้องไหมพี่

เป็นไปได้ไหมว่าการที่เราแบบเป็นส่วนของน้องบลูในการเล่นเกมหรืออะไรเงี้ย

ถ้าต้นหอมเขารู้ว่าผมมีมือที่สาม

เพราะมันเป็นเรื่องที่เราตกลงกันมานานมากแล้ว
ผมไม่เข้าใจเลยว่าทำไมเรื่องนี้มันไม่จบครับ

โอเคขอโทษครับ พูดดังนิดนึงเสียงฝนตกมากเลย
เค ต่อนะครับ
ผมไม่เข้าใจว่าทำไมเรื่องนี้มันถึงไม่จบ
เพราะผมได้เคลียร์กับคุณแล้วทุกอย่าง
ทั้งที่เอาจริงผมไม่จำเป็นต้องเคลียร์ก็ได้

แล้วคุณเคยให้สิทธิ์ผมในการคุยกับคนอื่น

เหตุหนึ่ง ที่ทำ เหมือนวันนี้ ณฐานะวันนี้เหมือนเรากับพี่หอม
คือดูเหมือนแตกหักกันเลยอะค่ะซัน

ทำไมผมยังอยู่ ผมยังทนอยู่ เพราะผมไม่อยากมีแฟนใหม่ ผมรู้สึกว่าการที่ผมเริ่มต้นกับใครใหม่ มันยาก
แล้วยิ่งเขาเนี่ยผมเริ่มกับเขามา สองสาม ปีแล้ว
ผมอยากจบกันอยากให้เขาเป็นคนในอนาคต
แต่พอผมมาเจอเหตุการณ์แบบนี้ ผมไม่กลับไปดีกว่าผม
คนรอบข้างมีส่วนไหมคะค่ะ

เพราะว่าอย่างที่พี่ๆเห็นกันนะครับ
มันก็จะมีเรื่องของคนรอบข้างมาเกี่ยวเยอะมากๆ
ทั้งทั้งที่เป็นเรื่องส่วนตัวของผมสองคน
ผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมมีคนมา
เข้ามาโฟกัสชีวิตเราเยอะจังอะไรอย่างเงี้ยครับ ตอนนี้
แล้วอย่างนี้สถานะน้องบูกับเราณวันนี้คือ
เป็นแค่พี่น้องครับเพราะว่าผมพูดไปแล้วว่าผมทิ้งน้องไม่ได้
เพราะน้องตอนนี้สภาพจิตใจพังมาก
เขาทำงานไม่ได้เขากินไม่ได้
เพราะเขาโดนสังคมประนามมาก

แต่ซันยืนยันได้ใช่ไหมว่ากับบลูไม่เคยเป็นชู้สาวกัน
ผมยืนยันได้ว่ากับปูไม่มีอะไรเกินเลย

แต่มีคนเห็นว่าเราไปซื้อรถอะไรด้วยกัน

เอางี้นะครับ ผมไม่ได้ก้าวร้าวหรือว่าอะไรนะ
ถ้าใครมีรูปผมที่โชว์รูมกับบู

คือเรายืนยันว่าไม่เคยพาใครไปซื้อเสื้อนอน
มั่นใจมากครับถ้ามีใครมีรูปนะ

คือไม่เคยไปไหนมาสองต่อสองอะไรอย่างนี้ด้วยกันเลย
เคยเจอ หลังจากมีข่าวเคยเจอ

ซันกำลังจะบอกว่ามีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งกำลังโกหกอยู่ใช่ไหมคะ อ่า

คือความจริงทั้งหมด ครับ
หลายคนบอกว่าเหตุที่เลิกกันจริง ๆ แล้ว
ด้วยช่วงนี้พี่แต่พี่ยังไม่พร้อมอันนี้จริง เออ

ไม่ตอบดีกว่านะครับเอาเป็นเรื่องของเราสองคนส่วนตัว
เรื่องที่ผมตอบได้คือ เราไม่ได้เลิกกันเพราะมือที่สาม
แล้วเราเลิกกันเพราะอะไรตัวเขาเองรู้อยู่แก่ใจว่าเราเลิกกันเพราะอะไร
แสดง แสดงว่าตอนคบกันไม่มีเรื่องมือที่สามเลย เรื่องน้องบูเอง มันตอนนี้ มันบาน
พี่ครับ ผมกล้าพูดเลยว่าตั้งแต่ผมคบกับเขาประกาศเลิกประกาศคบกับเขาตั้งแต่วันตรุษจีน
จนถึงวันที่สี่พฤษภา ผมไม่เคยมีมือที่สาม
ถ้าผมมือที่สามผมไม่สามารถมายืนตรงนี้ได้ผมตายไปแล้ว
กับ น้ำพุเองตอนนี้มันเหมือนมัน ที่ซันออก มาพูดแบบเนี้ยกลัวไหมอะว่า feedback มันจะกลับมาทางเราอีก
ผมไม่กลัวครับเพราะผมพูดความจริงครับ
ตอนตอนนี้เหมือนน้องบูเองมันบานปลายกลายเป็นแบบว่าเรื่องส่วนตัวของน้องงานของน้อง
โดนขุดโดน อะไรหมดเลย ตอนนี้เรา ยังไงกับ น้องบ้าง เออ เออตอนนี้คนขุดคุยสังคมประณามกันใหญ่เลย เอ

เพราะจริงๆผมก็ไม่ไม่รู้ว่าจะช่วยเขาในทางไหนได้บ้าง ค่ะ
คือถามว่า น้องเขาก็แย่ครับพี่
ตอนนี้คือเขาทำอะไรเขาก็ผิดไปหมดอะครับ
สังคมก็ไป รุมรุมกระทำเขาในโซเชียล

ผมก็ไม่สามารถจะไปไหนได้
ทราบครับเป็นอาชีพของเขาหรือว่าเป็นเอ่อ
ถ้าผมจะมีความสัมพันธ์กับบู

ที่ผมมาพูดว่าผมต้องรับผิดชอบน้อง
เพราะว่า ผมเป็นผู้ชาย

มีอะไรที่ผมช่วยเขาได้ผมก็ต้องช่วยอะครับพี่
ตัวซันเองอะแบบทำงานวงการเราจะต้องมีโอกาสได้เจอแบบคนรอบตัวพี่หอมค่อนข้างเยอะ

ไม่ลำบากใจครับผมก็ทำตัวเหมือนเดิม
เพราะผมรู้สึกว่าคนแยกแยะได้ระหว่างเรื่องงานกับเรื่องส่วนตัว
เอาจริงผมก็มีมีมีแบบมีหลายคนในวงการนะครับ
ที่เข้ามาเข้ามาให้กำลังใจผมนะครับ แล้วก็เข้ามาให้คำแนะนำผม
หลายคนเหมือนกันก็ต้องขอบคุณพี่ๆเขาด้วย
หลังจากเป็นข่าวได้คุยกับต้นหอมยัง ยังไม่

จะมีโอกาสกลับไปเคลียร์กันหรือว่าเปิดใจคุยกันไหมคะว่าแบบไม่ให้

คือ ผมพูดอย่างนี้ดีกว่านะครับ
คือ เรื่องระหว่างของเราเนี่ย เราผ่านทำการเคลียร์กันมาหมดแล้ว
อย่างที่พี่มะตูมพูดว่า วัน วันนั้นประชุมไปแล้ว แล้วก็เคลียร์แล้วด้วย คุย ไปประชุมไปแล้ว
ผมก็ไม่เข้าใจเลยว่าทำไมอยู่ดีๆมันไม่จบไป
ทำไมถึงเพิ่งมาแถลงข่าวตอนผม
ก่อนก่อนผมต่อยมวยหมดว่ะ คิดว่าเข้าเรื่องของเรามาสร้างกระแสด้วยกันถ้าเป็นอย่างนั้น เออ

ผมก็ไม่คิดว่าคนจะมาโหนกระแสเพราะเรื่องแบบนี้
มันเปลี่ยนไปจากเดิมไหม เออ ผมขอไม่ตอบแล้วกันครับเอาเป็น ว่า เรียกว่าอะไร
เอาเป็นว่าผมเคยอยากกลับไปง้อเขา

อะมีซันมีอะไรจะบอกของตรงนี้ไหมว่า
ผมผมขอให้ทุกคนใจเย็นหน่อยแล้วกันนะครับ
อยากให้ทุกคนฟังความสองข้าง
อยากให้ทุกคน ฟังฟังมาแล้วคิดไตร่ตรอง
แล้วขอให้ทุกคนฟังความสองข้างแล้วกัน
เพราะว่าเหรียญมีสองด้านเสมอ
แล้วก็ผมรู้สึกว่ามันไม่โอเคเลยที่เราไปฟัง ฟังมาฝั่งหนึ่ง
แล้วก็มากระหน่ำ กระหน่ำว่าคนที่เขาไม่รู้เรื่องหรือ
ว่ากระหน่ำว่าผมผมอยากให้ทุกคนใช้สติหน่อยนะครับ
เพราะว่ามันมีผลกระทบต่อชีวิตจริงๆ
ทุกวันนี้ผมไม่กล้าลงรูปเลยครับ อืม

ผมก็โดนกระหน่ำเยอะอีกอยู่ดี

ว่าเราจะรับ กระแสที่เข้ามาหาเราหลังจากนี้ได้ยังไง บ้าง เออ ผมก็ ผมก็อยาก
ผมก็ ก็ต้องรับอะครับ
ผมทำอะไรไม่ได้ครับผมไม่สามารถบังคับใครได้
ผมไม่สามารถบังคับความคิดใครได้
แต่แต่ผมก็ได้พูดไปหมดแล้วอะ อะไรนะครับ ที่อะไรนะ ครับ อ๋อจริงๆ แล้วร่วมงานกับพี่เขาได้ไหม ร่วม งานกับพี่ เขาได้ไหม พี่ หอม ร่วม งานกับเขา ได้ไหมครับ
ร่วมงานเหรอครับก็ อืม ผมเอ่อผมจะพูดว่าไงดี ขอให้ ขอให้เว้นระยะห่างให้เรากลับมาเป็นเพื่อนกันได้อย่างร้อยเปอร์เซ็นต์ก่อนดีกว่าครับ
ผมอะไม่เคยโกรธใครเลย ใครทำอะไรผมทำไป เพราะผมรู้สึกว่าชีวิตคนมันสั้นครับพี่ เราโกรธใครนานเราก็มีความแค้นในใจ ผม ที่ผมออกมาพูดวันนี้ ผมพูดจริงนะพี่พี่ เออ อืม

พูดเลย เพราะเรื่องมันจบไปแล้ว มันจบไปตั้งแต่ต้นต้นพฤษภา
ผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมผมต้องมาพูดสองเดือน
เดือนมาเนี้ยทำไมผมต้องมาพูดเรื่องนี้อีก
ในเมื่อเราเคลียร์กันแล้วมะตูมก็บอกว่าเราเคลียร์กันแล้ว

อย่างว่าแหละครับผมก็ไม่สามารถบังคับความคิดใครได้
ผมกับพี่บอยก็ทำหน้าที่นักแสดงคนหนึ่งที่ร่วมรายการนี้
แล้วเราก็มีเวลาน้อยจริงๆในการเตรียมตัว
แต่เราสองคนก็ทำหน้าที่นักมวยได้อย่างสมบูรณ์แบบ
เราสามารถยืนได้ครบสามยกแล้วเราก็ใส่สุดกันมากๆ
ส่วนผลการตัดสินผมไม่ทราบครับเพราะเป็นของกรรมการ
ผมทำในหน้าที่นักมวยของผมได้ดีที่สุดแล้วครับ
เราได้คุย กับพี่บอยไหมอะรู้สึกไงคน

เพราะพี่บอยเนี่ยเป็นพี่ที่เคารพมาก

ทำไมพี่เท่จังบ้านพี่สวยจัง
ทำไมพี่มั่นคงจังพี่อยู่วงการยังไงอะ

ผมเป็นคนที่ไม่เคยต่อยกับใครเลยต่อย
พี่บอยคนแรกแล้วผมรู้สึกเกรงใจเขาไม่ได้ผมต่อยเขา
ไม่เป็นไรครับก็กีฬามีแพ้มีชนะนะครับ
แล้วก็ผลการตัดสินผมไม่ทราบจริงๆ
ผมพูดจริงนะผมก็งง คือพี่มันสูสีมาก
แล้วเราอะอยู่ใน head guard เราเห็นแค่นี้ครับ

ยอะไรกับพี่บอยบ้างครับพี่ ก็ขอโทษเขาแบบเขาก็ถามว่ามึงเจ็บไหมอะไรเงี้ย
พี่ด้วยพี่มันมากเลยสนุกมากอะไรเงี้ย

แล้วก็เหนื่อยที่สุดเพราะว่าผมเก็บตัวเหมือนนักมวยเลยครับ
น้ำหนักผมลดเจ็ดกิโลภายในเดือนเดียว ครับเออ
ผมเหนื่อยมากๆครับ แต่ก็เต็มที่กับมันครับ